ช่วงท้ายของรายการนะฮะช่วงนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยว กับตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย ครับใช่ครับ วัน นี้อย่างที่พูด เออ
ไปตอนแรกครับว่าเราจะพูดถึงตัวเลขนะครับที่สามารถขับเคลื่อนพลังงานด้านบวกสำหรับคนที่เกิดใน

มีครบทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยครับ ผม อ่า เอออ่าบอก มา ผมเกิดวัน เสาร์ ครับ ผมตัวเลขแต่ละตัวก็จะมีความเหมาะสมกับแต่ละคนที่เกิดในแต่ละวันด้วยนะครับ ไปชมพร้อมกันครับ ว้าวเขายัง ไม่ได้ถามเลยบอก แล้วเหรอ งั้นฉันต้องบอกด้วย พี่กับวันอาทิตย์ อืม ดีมากเลยพี่เกิดวันพฤหัส ว่าต้องบอก เลย เออ แมนเกิด เออโอ้ย
เอาล่ะครับสัปดาห์นี้
เราจะมาพูดถึงเลขมงคลเสริมชีวิตตามวันเกิด
มาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์
เลขมงคลที่ควรนำมาเสริมชีวิต
นั่นก็คือเลขสี่เลขห้าเลขหกและเลขเก้าครับ

เลขมงคลที่ควรนำมาเสริมชีวิต
นั่นก็คือเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าและเลขหก
ซึ่งเลขห้าจะเหมาะกับผู้ชายเท่านั้นนะครับ

เลขมงคลที่ควรนำมาเสริมชีวิต
นั่นก็คือเลขสองเลขห้าเลขหกเลขแปดและเลขเก้าครับ
มาถึงคนที่เกิดวันพุธ
เลขมงคลที่ควรนำมาเสริมชีวิต
นั่นก็คือเลขหนึ่งเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดและเลขเก้าครับ
ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดี
เลขมงคลที่ควรนำมาเสริมชีวิต
นั่นก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่
เลขห้าเลขหกเลขแปดและเลขเก้า
ซึ่งเลขสองจะเหมาะกับผู้ชายเท่านั้นครับ
สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์
เลขมงคลที่ควรนำมาเสริมชีวิต
นั่นก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกและเลขเก้าครับ
สุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์
เลขมงคลที่ควรนำมาเสริมชีวิต
นั่นก็คือเลขสี่เลขแปดและเลขเก้านั่นเองครับ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเลขมงคลเสริมชีวิตตามวันเกิด
คุณผู้ชมก็ลองนำไปร้อยเรียงในชีวิตประจำวัน
เพื่อทำให้ชีวิตของเรารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
อ๋อแนน
อะไร อะตัวเลขมันเยอะมากแล้วพี่จะหยิบใช้ยังไงแม่ แมน

วันพฤหัสนะครับก็จะมีตัวเลขที่มีความเหมาะสมก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกนะครับ เอาคือทุก
แล้วก็เลขเก้าเลขแปดยังได้เลย
เกือบจะทุกเลขแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเน้นหรือเป้าหมายเราไปตรงไหน
เป้า หมาย อย่างเช่นสมมุติว่าเกิดวันพฤหัสรู้สึกว่าเราต้องการจะเสริมเรื่องผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
เราก็สามารถหยิบ องค์ประกอบเลขหนึ่งที่มันตรงหรือแบบอืม

เกือบของผู้ใหญ่ขึ้นมาเกือบเฉพาะอย่างเช่นเช่นเกิดบริษัทชั้นแม่ครับ
อาจจะแบบ ว่าหาเลขหนึ่งเป็นองค์ประกอบอย่างเช่น accessory ต่างหู อ่า
หรืออาจจะหาตัวเลขนะครับในเบอร์โทรศัพท์ที่มีองค์ประกอบเลขหนึ่งเข้ามาเสริมเพิ่มเติม
เพื่อให้เสริมในเรื่องของผู้ใหญ่ก็ได้นะครับหรือแม้แต่ใช้โทนสีแดงก็ได้จ้ะ
ก็จะเป็นตัว เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือ สีแดง

สีแดง เอามาเสริม เอาในขาเหรอ ได้พี่ให้น้องแนท เนี่ยครับก็คือ

หรือแม้แต่ผู้ชายนะครับที่ เกิดวันพฤหัสเองเนี่ย อ่า อ่าผู้ชาย
รู้สึกว่าวันนี้อยากจะออกไปแบบปิด งานปิดจ็อบกับทีมที่เป็นผู้หญิงเยอะๆอย่างเงี้ย ไปเดท
หรือบางทีเขามีขายงานไง แล้วแบบ เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของ งานก็ เป็นผู้ หญิงปิดจ็อบ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบอะไรวะแมน ปิด จ็อบ เออ อ๋อ
สมมติว่าลูกค้าเราเป็นผู้หญิง เอ อ อะลูกค้าเราเป็น ผู้หญิงเราอยากจะ ไปปิด job ให้
ใช่แล้วก็สามารถหาตัวเลขสองมาช่วยกับตัวเราได้
เสริมสำหรับผู้ชายวัน พฤหัสใช่ครับ

สีเหลืองสีเขียวโทนประมาณนี้ครับ เออนะ ฮะ อ๋อ พี่เอก

เพราะพี่เอก โทรถาม ตลอด โดยเฉพาะเรื่องความที่เป็นผู้หญิง

อย่างที่แมนบอกนะคะก็อยู่ที่ว่า

ไปเสริมนะฮะ แล้วก็

แต่ถ้าอยากชีวิต ดีๆ เฮงเฮง อ่ายัง ไงครับ
มีความสุขนะต้องดูเราสามคน ครับ

รายการ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ วาไรตี้แบบเบอร์
จะมีโอกาสได้เป็นพนักงาน

ค่ะอยากจะถามพี่แมนว่าเรียนจบแล้ว
จะได้เป็นอาชีพครูในสิ่งที่ฝันหรือเปล่าอะค่ะ

จะเปิดร้านขายกางเกงเนี่ยจะดีไหม
แล้วก็แฟนที่คบอยู่ตอนนี้จริงใจกับเราไหม

ค่ะ ที่เกียรติในการเป็นจุดยืนในการที่ผมเป็นนักร้อง

มีชื่อเสียงเนี่ยอาจต้องมี